ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ฮะเนี่ยงูจงอางอย่างยาวเลยครับ ว้าย
โอ้โห ยังยาวเลื้อยมาในห้องครัว
มาตะมาตะมากินข้าว
เรียกใคร ใครจะไปด้วยอะ
เอาจริงนะถ้ายังไม่เห็นหัวนะเห็นแค่ตัวเนี่ย

เหมือนมากจริงแล้วตัวมันทั้งยาวทั้งใหญ่ด้วยค่ะ

ภายในครัวของบ้านเลขที่หนึ่งสี่แปดทับหนึ่งหมู่หก
ตะบนไม้ฟาดอำเภอสิเก่าจังหวัดตรัง

เจ้าของบ้านคือคุณปภาวิทย์เมืองแก้ว
เล่าให้ฟังว่างูตัวนี้มันเลื้อยมา
ไม่รู้เหมือนกันมันหิวหรือเปล่า

แล้วอย่างที่ดูฮะครัวเขาค่อนข้างจะเปิดโล่งนะ

เปิดรับ เปิดรับทรัพย์
ก็อาจจะเป็นครัวหลังบ้านเนาะ
ต้องเปิดให้มันโล่งแล้วเวลาทำอาหารทำกับข้าว

แต่ยังดีนะเนี่ยเจ้าของบ้านเจ้าของคลิปเขายังใจถึง
ยังกล้าที่จะอยู่ตรงนั้นแล้วก็ถ่ายคลิปวีดีโอนี้มาให้เราได้ดูกัน
แล้วคาดว่าความยาวมันสี่เมตร
ว้าย สี่เมตรเลยเหรอ? สี่เมตรครับ
โอ้โหเจ้าของบ้านคุณประภาวิทย์เชื่อว่ามันน่าจะมาให้โชค
แต่ผมบอกนิดเดียวแล้วกันให้โชคให้ลาบเปล่าไม่รู้

นะก่อนที่จะถ่ายคลิปคุณแจ้งกู้ภัยก่อนเลยฮะ
และในระหว่างนั้นคุณจะถ่ายคลิปต่อไปผมก็ไม่ว่าหรอกครับ
สุดท้ายยังดีครับ
มันก็เลื้อยออกไปแล้วอะเนาะ
ดูแล้วยังไงซะก็ต้องระมัดระวังด้วยเพราะเท่าที่ดูข้างเนี่ยนะฮะ
ที่อยู่บริเวณตรงครัวตรงนี้เนี่ยมันรกร้างนะเป็นพื้นที่รกนะ
เป็นป่านะ เพราะฉะนั้นมันก็มีความเป็นไปได้นะ ป่าอยู่นะ
งูหรือสิงสาราสัตว์ต่างมันจะเข้ามาที่ครัวแห่งนี้
ดูแล้วก็ฝากเตือนต้องระมัดระวังกันด้วยนะ
ระวังนะคุณผู้ชมนะหรือว่าปรับพื้นที่ด้านข้างให้มันโล่งเตียนกว่านี้เนอะ
จะได้เห็นสังเกตชัดว่างูเงี้ยเขี้ยวขอมานะคะ